มาที่งานบุญค่ะทำบุญบ้านของพี่เมฆวินัยค่ะ

อย่างที่ทราบพี่เมฆแกก็โอ้โหสู้มากจริงนะคะ
ตุ่นน้ำพองป่วยเรื้อรังมาหลายปี

เลิกดีเมื่อเช้านี้นะคะเวลาสิบนาฬิกาสิบสองนาทีค่ะ
พี่เมฆแล้วก็ภรรยาพี่เอ๋เนี่ยพร้อมด้วยครอบครัวของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ญาติพี่เมฆเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดกระบีเลยนะ

นิมนต์พระห้ารูปจากวัดหนองใหญ่นะคะ
มาทำพิธีสวดเสริมสิริมงคลค่ะ
ซึ่งพี่เมฆนะคะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าบ้านหลังนี้จริงอยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ไม่เคยทำบุญมาเลยทำบุญใหญ่สักครั้งค่ะ
แล้วน้องสาวแท้ของพี่เมฆซึ่งเป็นหมอดูไพ่ยิปซี
ให้พี่เมฆเปิดไพ่ดูปรากฏอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
ไพ่เนี่ยบอกชัดว่าให้ทำบุญใหญ่ให้เจ้าที่เจ้าทาง
แล้วหลังจากเดือนเมษายนนี้ผ่านพ้นไปทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะ
พี่เมฆเลยตั้งใจเลือกเลิกดีวันนี้ค่ะ
ซึ่งตรงกับวันพระใหญ่ด้วยทำบุญบ้านแล้วก็เป็นความบังเอิญจริงค่ะ
พี่เมฆบอกว่าก่อนหน้านี้ตุ่มมันยังขึ้นตามแขนขาอยู่เลยแจ๊ค
พอตื่นเช้ามาวันนี้อุ้ยตุ่มกลับยุบลงค่ะ
พี่เมฆก็เลยสามารถลุกมานั่งสัมภาษณ์กับพี่แจ๊กกะลีนได้
คือตอนที่ไปพี่เมฆแกนอนนะ
แต่พอจะขอสัมภาษณ์แกลุกมานั่งตรงนั้นเลยคุณผู้ชมนะคะ
โดยอัปเดตอาการล่าสุดพี่เมฆก็บอกว่าดีขึ้นตามลำดับค่ะ

อีกไม่เกินสองเดือนพี่เมฆจะกลับมาเล่นละครให้กับช่องเจ็ดแน่นอน

น้องสาวที่ดูไพ่ยิปซี
เปิดไพ่ทุกครั้งมีบอกเอ๊ะทุกครั้งบอกมีไพ่ตัวนี้ทุกครั้ง

เพราะว่าผมแอดวานเงินไปแล้ว

พี่เมฆก็ยังหันมาจับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย

บอกว่าพี่เมฆเนี่ยเพิ่งถอยรถป้ายแดงมา

ถอยรถอีกแล้วทั้งที่ตัวเองยังป่วยอยู่นะคะ

รถคันรถคันใหม่ของแกเนี่ยค่ะคือตรงเนี้ย

พี่เมฆใช้คำว่าไม่ใช่ตัวเราป่วย
ตัวเราเน่าจะให้ครอบครัวเราเน่าหรือว่าตกต่ำตาม

นอกจากซื้อรถเนี่ยค่ะตอนนี้ก็

คุณทรมานคุณเจ็บ มันเกี่ยวอะไรกับครอบครัว มันเกี่ยวอะไรกับลูกคุณทำไมคุณต้องดึง ดึงครอบครัวคุณ ให้มันตกต่ำตามคุณไปด้วย
ฮวงจุ้ยเป็นเหมือนกับเคล็ดของผมเป็น mindset ของผมเทอมละห้าหมื่นต่อคนกลายเป็นเทอมละแปดหมื่นเฮ้ย ทุกคนอะ แล้วลูกทุกคน happy กลับ ต้องตั้งใจทำงานใช่ไหมคะ
บ้านมาพูดภาษาอังกฤษจ๋าเลยแล้วทุกคน happy หมด คุณผู้ชมหลายคนถามเลขที่บ้านค่ะบันเทิง ไทยรัฐจัดให้นะคะบ้านหลังนี้พี่เมฆอยู่มายี่สิบกว่าปีนะคะ ค่ะ
ก็เลขที่บ้าน สามเก้าทับเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยแหละค่ะนะคะ

ยังสร้างบ่อพญานาคไว้ตามความเชื่อด้วยนะคะ
ส่วนเลขป้ายทะเบียนรถคันใหม่ของพี่เมฆก็คือ
สอเสือนะคะหนึ่งสามหก